สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยฟอร์มเยี่ยมนะครับเอาชนะจีนซึ่งเป็นเจ้าภาพการแข่งขันชัยนาครับ
ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ
ผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เกิดคำถามขึ้นครับว่า
อนาคตของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยเฮ็ดโค้ดคนปัจจุบันในตอนนี้
ซึ่งเป็นเฮ็ดโค้ชคุมทีมชั่วคราวเนี่ยจะได้รับสัญญายาวได้เลยไหม
เรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแถลงข่าวครับ
หลังจากทีมชาติไทยนั้นเข้าชิงชนะในศึกฟุตบอลชนะครับ

บิ๊กออสนะครับก็บอกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับนักเตะและสตาร์ฟโค้ช
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจนทีมนั้นเก็บชัยชนะเมื่อวานนี้
และเตรียมที่จะบินไปให้กำลังใจกับทัพช้างศึกในเกมนัดชิงชนะเลิศ
ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นในเรื่องของตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
ทาง นายกสมาคมเนี่ยก็ยอมรับว่าโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
คงไม่สามารถทำหน้าที่ต่อในศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบที่สองได้
เนื่องจากคุณสมบัติของโคชโตยนั้นยังอยู่ในช่วงของการอบรมโปรไลเซ็นต์
และทางโค้ชก็ทราบดีว่าจะไม่ได้เป็นเฮดโค้ชต่ออย่างแน่นอน
คือโปรไลเซ็นต์เนี่ยต้องใช้เวลาสักหนึ่งปีแล้วก็บวกเวลาในการประเมินด้วย
แบบนี้มันก็ไม่ทันที่จะใช้ในการคุมทีมในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเองนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าได้ตัวกุญสือคนใหม่แล้วทางสมาคมครับ
ยังคงไว้ใจให้โคชโตยนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยเฮ็ดโค้ดเหมือนเดิมครับ
จ้างเขาเงินเดือนหลายแสนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจะเลือก นอกจากนี้นะครับชนาธิปสรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยที่ทำประตูให้กับไทยชนะ
จีนไปหนึ่งต่อศูนย์ในรอบรองชนะเลิศเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
เปิดเผยว่าก็ต้องยกเครดิตให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างหนักอีกทั้งทีมนั้นมีเวลาซ้อมด้วยกันน้
เกมจะรู้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากและจีนต้องการชนะเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบ

แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะชนะจีนให้ได้
เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งจะแพ้จีนมาในเอเชียนคลับรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ก็ถือว่าเป็นแมชล้างตาของไทยเราได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ผลงานนะครับที่ไทยนั้นสามารถชนะจีนได้

ทำให้ไทยจะได้คะแนนเพิ่มอีก หกจุดห้าเจ็ด คะแนน
ทำให้คะแนนสุทธิหลังแมชจบกับจีน
ไทยจะมีเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน

ทีมชาติไทยสามารถยันเสมอหรือว่าไปดวนจุดโทษกันได้เป็นอย่างน้อยเนี่ย
คะแนนสะสมไทยก็จะขยับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
เวลานี้ครับทีมชาติไทยเนี่ยเข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
ก็ไปรอพบผู้ชนะระหว่างอุรุกวัยกับอุสเบกิสถานที่จะแข่งขันในวันนี้นะครับ
ส่วนเกมตัดสินแชมป์ชัยนะครับจะแข่งขันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
อีกครั้งละกันไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาและเกมจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ
ก็สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชันด้วยนะครับ